ค่าตัวสามสิบล้านบาทคือเป็นดอลลาร์เนี่ยมันไม่ประมาณไม่เท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าคือไปถ่ายครั้งนี้นะคะ
วันความรู้สึกเป็นยังไงจะเกร็งหรือเปล่าประกบกระทบไหล่เลย
เราก็จะเหมือนกับอึดอัดไม่ใช่อึดอัดเขาเรียกว่า เกร็งกดดันใช่กดดันว่า
เราเทคตายแล้วเราจะแย่ไหมอะไรอย่างนี้ฮะ
จริงเขาเป็นนักแสดงที่เราชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กป่ะครับ
ปลายปีหรือไม่ก็ต้นปีหน้าคาดว่าจะได้เห็นกันในทุกโรงภาพยนตร์ทั่วโลกครับ
ค่าตัว โอ้ไม่ไม่ไม่ไม่ค่าตัวบ้านบ้านบ้านนะ ระดับซูเปอร์สตาร์
ภูมิใจครับภูมิใจฮะแล้วก็ คือขนาดไหนมันก็บอกไม่ได้เนอะแต่ว่าคือด้วยความที่
ได้ไปทำงานตรงนั้นเนี่ยเราก็เหมือนกับ เป็นความภาคภูมิใจของ ของเราในฐานะคนไทยครับผม

ใช่ส่วนเรื่องลูกนะคะจริงอดีตภรรยาของคุณซาร่ามีเรื่องที่แบบว่าทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนอยู่
จะเป็นยังไงจะเลี้ยงดูกันดีหรือเปล่านะคะไปฟังคุณไม้พี่รัฐเลยค่ะ
ตะวันโตคืนครับผม เขาเรียกไหมแบบจำได้อะไรเงี้ยได้ Daddy.
เวลาจะกลับเขาก็จะมายืนบังประตูไม่ให้กลับเลย
ก็จุกนะ แต่ก็ต้องทำงานนะครับผมก็ต้องดูแลครอบครัว
ก็เอาใจช่วยนะคะตอนนี้ลูกชายก็จะห้าขวบแล้วนะคะ